คุณพีชทองเจือคือตอนนั้นลงไว้ประมาณสักตีสองได้นะคะ
คุณพิษบอกว่าคือจุดทูปขอพรให้ลูกที่ขาหักหายป่วยโดยเร็ว
แต่หลายคนบอกว่าคุณเห็นเป็นอะไร อืมหลายคนบอกเห็นเป็นหน้าคน
หลายคนบอกว่าอุ๊ยเนี่ยคนเข้ามาคอมเมนต์บอกทำไมเห็นเป็นหน้าคน
ทำไมเห็นเป็นคนทำไมเห็นเป็นคนใส่แว่นบางคนบอกเห็นเป็นหลวงปู่สวง
ซึ่งคุณพีชเนี่ยเขียนแคปชั่นเอาไว้นะคะว่าณมะพะทะอหังนุกา
แล้วก็แฮชแท็กหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินค่ะ
เราก็เลยติดต่อสอบถามคุณพีชไปว่าอุ๊ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้นไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
เขาก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าวันนั้นเนี่ยจุดทูปไหว้พระตั้งใจขอพรให้ลูกชายก็คือน้องโรเตอร์
โรเตอร์เนี่ยประสบอุบัติเหตุขาหักก็อยากให้ลูกหายเร็วและกลับมาเล่นกีฬาได้เหมือนเดิม
ก็ไปจุดที่ระเบียงโรงแรมชั้นสามปักเอาไว้ที่ผลส้มอันนี้ไม่ได้จุดที่บ้านนะคะ
เพราะว่าไปพักอยู่โรงแรมตรงสนามเซิร์ฟบอร์ดที่ลูกชายเล่นเป็นประจำอะค่ะ
เขาบอกเป็นความเชื่อส่วนตัวเขาค่อนข้างมีความเชื่อแล้วก็ศรัทธาหลวงปู่สวงที่มีฉายาว่าเทวดาเดินดิน
คิดว่าท่านคงมาสำแดงฤทธิ์ให้พรเพราะที่ผ่านมาเวลามีปัญหาอะไรติดขัดก็มักจะขอพรท่าน
ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลไม่ว่ากัน
แล้วก็บอกว่าอุ้ยไม่ได้จะมาปั่นกระแสอะไรเพราะตอนลงลงตอนตี๒
ถ้าจะปั่นกระแสจริงลงช่วงกลางวันหรือว่าที่เป็นช่วงพรามไทม์
ที่คนเข้ามาดูเยอะไม่ดีกว่า เหรอ ช่วงนั้นครั้งที่ท่านหายไปคุณ
ก็เลยก็เลยจุดธูปอย่างที่เห็นนะครับ
ตอนนั้นดึกมากครับน่าจะเกือบตีสองแล้ว
ควันธูปมันไม่ถูกพัดไปตามลมครับเขาก็ ค่อยๆเหมือนควันธูปค่อยๆหมุนแล้วก็ ขึ้นเป็นเชฟขึ้นมา
สำหรับพี่พีเนี่ยเหมือนเป็นโปรไฟล์หน้า เราก็จะเห็นเป็นมีหน้าผากมีจมูก แล้วก็ตาแล้วก็มีท่อนล่าง อืมค่ะอืม อืม
แล้วข้างบนก็เป็นเหมือนศีรษะที่ศีรษะของพระที่เหมือนไม่ไม่มีผมนะครับ
อันนี้เผื่อคนที่เขาไม่เชื่อพี่พีชเขาก็จะบอกว่าเออมันเป็นแบบทำเอาขึ้นมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะพี่พีช ไม่มีใคร
ไม่มีใครทำธูปเป็นรูปได้ไม่มีใครทำควันเป็นรูปได้นะครับไม่เป็นไรครับ
ก็ เป็นเรื่องปกติพี่วิทย์แค่อยากจะบันทึกเอาไว้ว่า ในช่วงเวลาพิเศษที่เราทำ สิ่งที่พิเศษ มันเกิดแบบนี้ขึ้นมา
นี่ค่ะก็พี่พีชก็บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวนั่นแหละเนาะ
ทีมข่าวเราก็เลยไปลองหาข้อมูลประกอบนะคะว่าเออ

เป็นพระเกจิชื่อดังของทางภาคอีสานนะคะ
เขาบอกว่าดังถึงขั้นคุณไผ่พงศธรเนี่ย
มาร้องเป็นเพลงชื่อว่าหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน
หลายคนก็อาจจะรู้จักกันทางฝั่งภาคอีสานนะคะ
ทีนี้ย้อนกลับมาที่เรื่องควันทูปของคุณพีชหน่อยละกัน
ซึ่งคุณพีชบอกไปแล้วว่าเออคนเชื่อเขาก็เชื่อคนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
ทีมข่าวก็เลยบอกอะงั้นเดี๋ยวขอไปถามอาจารย์ออสหน่อยละกัน
รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี

อาจารย์โอ๊ตออกบอกว่าเรื่องนี้อธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้ว่ามันอาจจะมาจากอาการที่เรียกว่าแพริโดเลียหรืออาการที่
เห็นก้อนเมฆหรือสิ่งของที่ไม่มีชีวิตเป็นใบหน้าคนหรือว่ารูปร่างต่างๆเหมือนที่บางทีเวลาเด็กๆอะเรามองท้องฟ้าแล้วก็บอกอุ๊ยเห็นก้อนเมฆเป็นยักษ์เห็นก้อนเมฆเป็นรถยนต์เห็นก้อนเมฆเป็นกระต่ายอะไรแบบนี้

ทำให้เราเห็นสิ่งของไร้ชีวิตเหมือนมีใบหน้ายิ้มแย้ม
หรือเป็นรูปร่างต่างซ้อนทับ
เรื่องนี้ศาสตราจารย์คังลี อาจารย์ประจำคณะจิตวิทยามหาวิทยาลัยโทรอนโตเนี่ย
อธิบายเอาไว้ว่าปรากฏการณ์แพริโดเลียเกิดจากทักษะการจดจำใบหน้า
ที่มนุษย์มีติดตัวมาตั้งแต่เกิด
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีแนวโน้มที่จะเห็นสิ่งของธรรมชาติ
หรือว่าสิ่งไร้ชีวิตที่มีลักษณะคล้ายใบหน้าคนสัตว์หรืออะไรก็ตามที่อยู่ในความทรงจำที่เราคุ้นเคย
ซึ่งภาพที่เห็นเหล่านี้มาจากการปรุงแต่งของสมองบวกกับจินตนาการส่วนตัวของแต่ละบุคคล
เพราะฉะนั้นบางทีรูปเดียวกันเนี่ยเห็นไหมมันอาจจะเห็นได้หลายแบบ
บางคนบอกเอ้ยเห็นเป็นหมาป่าบางคนโอ้โหเห็นเป็นมดเอ็กซ์เลยค่ะมดเอ็กซ์วีสองด้วยนะคะ
หรือบางคนก็อาจจะเห็นเป็นอย่างอื่นเนี่ยเป็นหน้าตาตาโบ๋มีปากแบบนี้
เห็นเป็นผีเสื้อก็มีเหมือนกันคือมันเป็นได้ทุกอย่างเลย
ก็ย้ำนะคะว่าคือแล้วแต่นะว่าใครอยากจะเชื่อมุมมองไหน
ก็ให้ข้อมูลทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งความเชื่อแล้วก็ฝั่งวิทยาศาสตร์ด้วย